มีหนึ่งเรื่องอยากจะขอความร่วมมือคุณผู้ชม

โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดกับชายแดน
กับเมียนมายาวถึงเจ็ดสิบสองกิโลเมตรด้วยกันคุณผู้ชม

ล่าสุดครับมีการนำกำลังทหารจากกองทัพบกนะครับ
ลาดตระเวนป้องกันแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในประเทศไทย
อย่างผิดกฎหมายพร้อมกับโควิดสิบเก้า
ในส่วนนี้เป็นกำลังพลจากกองทัพบก
โดยกองกำลังสุรสีหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือครับ

ก็คือสวนพึ่งบ้านคาของราชบุรีนะฮะ
แล้วก็อีกสองอำเภอของจังหวัดเพชรบุรี
ก็คือแก่งกระจานแล้วก็หนองย่าปร่องนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้มระดมกำลัง นะจัดชุดเคลื่อนที่เร็วออกลาด

ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแนวชายแดนของทั้งราชบุรีและเพชรชบุรีนะฮะ
ตลอดแนวชายแดนเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตร นะเป็นปฏิบัติการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ขณะที่นายสายชนจันเพ็ญนายอำเภอสวนพึ่งบอกว่า
พื้นที่ของอำเภอนี้นะฮะมีพื้นที่ติดชายแดนห้าสิบห้ากิโลครับ
แล้วเป็นเส้นทางธรรมชาติถึงสิบเอ็ดช่องทาง
จึงต้องประสานกองกำลังสุรสีเอารั้วรวดหนามหีบเพลงไปวางกั้น
นะฮะ ตอนนี้พื้นที่ตอนในเนี่ยมีการประสานตำรวจสภสวนพึ่งแล้วตั้งด่านกลางคืนสามทุ่มถึงเที่ยงคืน
ในหมู่บ้านแนะนำประชาชนนะฮะในพื้นที่เพชรชบุรีราชบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง
ถ้าไปเจอบุคคลแปลกหน้าไม่รู้จักโดยเฉพาะแรงงานจากเพื่อนบ้านเข้ามาเนี่ย
รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอสมทันทีจะได้ไปตรวจสอบคัดกรองวัดไข้
แล้วก็ผลักดันออกไปหรือว่าดำเนินการตามกฎหมาย
อีกทั้งส่วนหนึ่งก็มีคือศูนย์อพยพนะฮะตอนนี้มีผู้หนีภัยจากการทูตเนี่ย ห้าพันหกร้อย คนอยู่
แบ่งเป็นทั้งหมดสิบหกชุมชนก็มีการวางมาตรการป้องกัน
ไม่ให้รักรอบเข้าออกในพื้นที่ศูนย์พักพิงนี้
แล้วก็ตั้งด่านความมั่นคงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมด้วยนะครับ